มหาวิทยาลัยศรีปฐุมแถลงความพร้อมส่งนักกีฬา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบห้า
ราชมงคลธัญบุรีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลเอกเสรีพุกมาน
ที่ปรึกษาอธิการบดีและที่ปรึกษาโครงการนักกีฬาทุน
กล่าวว่ามหาวิทยาลัยศรีปฐุมตั้งเป้าคว้า สิบห้า เหรียญทองจาก สิบเอ็ด ชนิดกีฬา
โดยมีนักกีฬาทีมชาติไทยลงแข่งขันนะครับ
นำโดยกรรมราชนาเมืองรักนักกอล์ฟที่คว้าแชมป์รายการ
แชมป์เอเชียแปซิฟิกโนมูระครับที่ประเทศมาเลเซีย
รวมทั้งสุริยาพรมล่านักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย